คุณผู้ชมคะเก็บตกบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยนะคะ
สำหรับการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มีคนในวงการบันเทิงของเราถูกรางวัลอีกแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวนั่นเองนะจ๊ะ
คราวนี้เนี่ยรับทรัพย์ไปหน่อสิบเจ็ดใบค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าเป็นเพราะพ่อปู่แม่ย่าพญานาค
ประธานพรให้เธอเพราะก่อนหน้านี้เพียงวันเดียว
เพิ่งจะรำถวายที่สำนักเทพประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เกิดเรื่องเหลือเชื่อกับเธอมาแล้ว
กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ยังได้รับโชคอีกด้วยค่ะ

แม่น่าจะได้เป็นของเรานะสักวันนะ

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนอะลงสิบเจ็ดไปเด้อ รักคิวรักพญานาคเนอะ

แต่อันนี้เนี่ยพอประกาศผลรางวัลปุ๊บ
ไม่กี่วินาทีเธอไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กเลยอะ

แต่ว่าดวงใครดวงมันก็ยินดีด้วยนะคะ